เรื่องผู้โดยสารกับโชเฟอร์แท็กซี่
แต่เอาจริงนะคลิปนี้ดิฉันว่าก็จะต้องฟังทั้งสองมุม
แล้วก็จะต้องดูคลิปให้จบด้วยจริง
เพราะเราก็ไม่รู้ว่าก่อนหน้าที่จะถ่ายคลิป

ผู้หญิงคนนี้เขาโพสต์เขาบอกว่าเจอแท็กซี่ด่า

เหตุการณ์อะไรขึ้นค่ะ เอาอะไรของลุงอะคะ พี่เขาด่า นี่เด็กนักเรียนนะ ถ่ายคลิปไว้ถ่ายคลิปไว้ เฮ้ยอะไรของลุงเนี่ย เอ้า ไปไปช่างเข้าไปครับ อะไร
มึงวะเนี่ย อืมเนี่ยผู้หญิงก็ยังงงอยู่นะคะ
โดยในเฟซบุ๊กเนยจรินพรโพสต์คลิปนี้
แล้วเขาเขียนข้อความแบบนี้เลยนะดิฉันอ่านให้ฟัง
บอกว่าแท็กซี่กวนประสาทแต่เช้า
ทะเบียนหนึ่งมมคควาย
ตอนแรกบอกว่าให้จอดกดเงินหน้าเซเว่น

ยก็คุยโทรศัพท์กำลังจะลงไปกดเงินพอดี
แท็กซี่ก็ไล่ลงแถมตะโกนด่าว่าดอกไม้สีทอง

แท็กซี่ก็เลื่อนรถจนเนยเกือบล้ม

แฮชแท็กฝากแชร์เตือนคนอื่นด้วยค่ะ
แฮชแท็กตอนนี้แจ้งขนส่งไปแล้วค่ะ
ซึ่งเธอก็บอกนะว่าเธอโทรแจ้ง
ไปที่กรมการขนส่งทางบก หนึ่งห้าแปดสี่ แล้ว

บางคนก็เขาก็บอกว่าเอาจริงนะเราเห็นแค่ช่วงนี้

หรือว่าท้ายคลิปหลังจากนี้มีอะไรอย่าเพิ่งตัดสิน
ซึ่งเจ้าของโพสต์คุณเนยเขาก็ตอบไปเหมือนกัน

เพราะว่าหลังจากที่รอปภหมู่บ้านเรียกแท็กซี่ให้กับคุณเนยแล้วเนี่ย
บอกบ้านเลขที่แล้วแท็กซี่วนมากว่าจะมาเจอคุณเนย

ก็เลยบอกว่าเออไม่รู้ว่าลุงแท็กซี่หงุดหงิดหรือเปล่า
เหมือนกับวนมาหาในหมู่บ้านแล้วยังไม่เจอ
พอมารับไปเสร็จแล้วปั๊บคุณเนยจะแวะกดตังค์อีก
แล้วพอจะลงไปกดตังค์ก็ยังไม่ลงดี
มัวแต่คุยโทรศัพท์คุยกับเพื่อนอยู่
ก็เลยไม่รู้ว่าเอ๊ะมันมีเรื่องอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม
แต่เอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยคุณเนยจรินพรที่โพสต์เฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
โทรไปที่ หนึ่งห้าแปดสี่ กรมการขนส่งทางบกเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเราเช็คความคืบหน้าเพิ่มเติมไปด้วย
ว่าเมื่อกรมการขนส่ง ทางบกทราบเรื่องแล้วจะต้องยังไงต่อนะคะ ครับ